มาต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างค่ะถ้าพูดถึงปิงปองธงชัย
หลายคนยังไม่คุ้นชื่อใครคือปิงปองทงชัย

อนสาวของอไดรี่ตุ๊ดซี่นั่นเอง
บอกเลยว่าตอนนี้ผลงานชีกำลังมาแซ่บรัวอย่างแน่นอน

ต้องบอกว่าเป็นคนที่กระแสแรงดีไม่มีตกนะคะ
สำหรับปิงปองนักแสดงอารมณ์ดีจากซีรีส์ดังค่ะ

อกจากจะขนความหามาสร้างสีสันกันแล้ว
อัปเดตผลงานหน่อยแบบดาราเขาไง
ดาราดังแล้วต้องอัปเดตผลงานหน่อยค่ะนะคะ
ตอนนี้เตรียมเจาะคิวออกมาให้แฟนได้ติดตามกันด้วยค่ะ
ว่าจะเป็นซีรีส์ผลงานละครผลงานด้านพิธีกร

เจ้าตัวบอกเลยว่าดีใจแล้วก็ถือว่าตอนนี้ชีวิตเนี่ยพลิกเลยนะ
โชคดีกว่าคนอื่นที่มีโอกาสได้เข้ามาทำงานในวงการบันเทิงค่ะ

เต้นเต้น ได้เจอมิตรภาพดีๆด้วยจากเพื่อนๆแล้วก็ทีมงานนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวเองบอกเลยว่าตั้งใจจะสร้างผลงานออกมา

แม้ว่าจะมีกระแสที่ชื่นชอบบ้างก็ไม่ปลื้มบ้างก็ตามนะคุณ
แต่รวมแล้วมันแบบอัตรรส
เออ

แม่อ้ำแน่นยังไงเราก็แน่นสู้แม่อ้ำ

อืมอีกไม่นานก็ไม่รู้

ก็มีประสบการณ์รู้สึกว่ารู้สึกมั่นใจมากขึ้นกับการเตรียมการแสด
ถึงว่าเอาจิตเราวางจิตไว้ถูกจุด
เช่นตอนบทก็คืออ่านบทเอาจิตวางไว้ตรงนี้
ตอนหน้ากองหน้าเซ็ตทำใจให้ผ่อนคลายอย่างไร
เรามีความมั่นใจก็คือไปทำงานกองไหน
รู้สึกว่าเรามั่นใจแล้วที่จะทำงานแสดงละครได้
มีอะไรอยากให้เราอยากกระเสือกกระสนอยากรู้ได้เห็นมากยิ่งขึ้น
มีคนเกลียดที่มาคอมเพลนอยู่ตลอดเวลา
รู้สึกโชคดีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะ
แล้วคิดคิดบวกเลือดก็บวกด้วยก็คือบวกหลายอย่าง
จะบ้าเหรอในเรื่องไงก็มาถึงจุดนี้ได้เนอะ
แบบกัลยาณมิตรที่ดีได้อยู่ที่บ้าน จี ดี เอช แล้วแบบเขา support เราดีมากเกินไปจากแม่ค้าที่กระเลวกระลาดแบบว่าชอบพูดคำหยาบกับคนที่เดินผ่านอะไรอย่างเงี้ย
วันหนึ่งเขาก็เอามาเอ็นดูเอ็นอะไรต่าง

และซีซั่นสองของนางก็กำลังจะตามมานะ

ไปตามกันได้เลยที่แผงเสื้อผ้า
อารมณ์ดีมากเป็นแม่ค้าที่สดใสร่าเริงนะคะ

เดี๋ยวต้องรอดูว่าผลงานล่าสุดของเธอจะออกมาเป็นยังไงนะคะ